วันนี้สิ้นเดือนฮะพรุ่งนี้ก็ต้นเดือน ค่ะ
หนึ่งธันวาคมอื้อหือเดือนสุดท้ายของปี นะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เงินเดือนออกซะด้วย ค่ะ
พาไปทำบุญกันหน่อยครับหลายที่หลายทางครับวันนี้ครับ
ไปที่ราชบุรีก่อนนะครับนี่คือสารแม่เนียงแม่น้อม
บริเวณทางโค้งริมถนนเพชรเกษมสายเก่า
ตำบลท่าราบอำเภอเมืองนะครับประชาชนก็มากราบไหว้กันอย่างต่อเนื่อง
ตลอดทั้งวันนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าแม่เนียงเนี่ย
เป็นนักเต้นรำวงเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
ที่บริเวณโค้งแห่งนี้ส่วนแม่น้อมเป็นน้องสาวเสียชีวิตจากที่อื่น
แต่ว่าญาติ นำศพมาตั้งศาลไว้รวมกันนะ เมื่อพูดถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เรื่องแรก
หากใครไปเกณฑ์ทหารเขามีความเชื่อว่าถ้ามาบนบานสารกล่าวที่ศาลแม่เนียงแม่น้อม
จะสมหวังอ่าแล้วเขาก็จะมารำวงมารำกลองยาวแก้บนกัน
ขอให้ไม่ถูกทหารอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เขาจะมาบ่นกันนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโชคลาภมีชาวบ้านที่เขาสมหวัง
มาแก้บนบ่อยมากที่นี่นี่มาขอแม่เนียมแม่น้อม ค่ะ
ไปที่วัดบ้านโคกมรุมอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
คนไปไหว้ต้นตะเคียนคู่นะคะอายุเป็นพันปีค่ะ
พ่อปู่ทองคำและแม่ย่าสุวรรณเกษร
มีการโรยแป้งขูดหาเลขเด็ดกันคึกคักนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนี้เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้จะได้ขยายได้ไง
ไปดูต่อที่บ้าน ซูมถ่างจะได้เห็นเลขชัดๆเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วก็จะมีขันน้ำก็ที่มีหยดน้ำตาเทียนลงไปอย่างนี้ค่ะ
ขันน้ำมนต์ก็ไปยืนส่องกันเห็นไหมคะ ครับ
ว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง นางสำราญยินดีอายุห้าสิบเก้าปี
ชาวบ้านอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองบอกว่างวดที่ผ่านมา
ลูกสาวไปทำบุญในงานทอดกระถิ่นที่วัดนี้ก็ไปส่องหาเลขเด็ด
ได้เลขเด็ดสมใจค่ะแล้วก็ไปเสี่ยงดวงได้โชคลาภก้อนโตเลยทีเดียว
วันนี้ก็เลยไปทำบุญแล้วก็ไปขอพรนะคะ
แล้วก็ไปส่องหาตัวเลขกันอีกครั้ง นี่นักข่าวของเราก็ถ่ายภาพใกล้ๆให้แล้ว อ่า
ลองดูนะคะ รู้งานมาก อืมเอาไปทางภาคเหนือหน่อยนะครับ
ที่สุสานไตรลักษณ์ประตูม้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
คณะศิษยานุสิตของอดีตนักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ
ได้จัดงานบุญไหว้อริยสงฆ์หลวงพ่อเกษมเขมโก
ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิด ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ
ก็มีประชาชนมาร่วมงานเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วก็ ตีตัวเลขต่างของหลวงพ่อเป็นเลขมงคล
วันเกิดวันที่อายุนะเยอะแยะไปหมด
คือเขาก็นับกันอย่างนี้หากหลวงพ่อยังมีอายุอยู่จนถึง
ณวันที่วันเกิดนะ ก็คือวันเกิดคือสองแปดพฤศจิกายนสองห้าหกหนึ่งเนี่ย
อ่านเรียงเลขอีกแล้ว อ๋อต้องยี่สิบแปดใช่ไหม
ท่านก็จะมีอายุครบหนึ่งศูนย์หกปีหรือย่างหนึ่งศูนย์เจ็ดปี
ส่วนแผงขายลอตเตอรี่แถวนี้มีมากกว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์แผง
แผงก็ได้ ร้อยกว่าแผงก็ได้
เนี่ยก็เลยขายดิบขายดีไปหมดนะฮะตามเลขมงคลที่เขาก็มาหาซื้อกัน
ในวันมงคลเชื่อว่าจะได้โชคใหญ่
ไปดูกันต่อนะคะที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองจังหวัดชัยนาธค่ะ
ตรงนี้เป็นแหล่งขายสลากินแบ่งรัฐบาลแหล่งใหญ่นะคะ
ก็มีแผงตั้งติดกันเยอะเลยคนก็ไปเลือกซื้อกันคึกคักมาก
เลขเด็ดที่ประชาชนคอหวยถามหาคือเลขสอง
เขาบอกว่าโอ๊ยหมดนะคะเกลี้ยงนะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีเลขดังจากนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เลขดังในโซเชียลเราอ่านเลขไม่ได้คุณผู้ชมจริงๆแล้วเต็มเลยเนี่ย
ในสคริปต์เราเนี่ยแล้วก็มีเลขทะเบียนรถนายกที่ลงพื้นที่อะค่ะ
ใช่ใช่ ต้องไปย้อนภาพดูในข่าว
มายังไง วันคริสต์มัสเหรอ ไม่รู้ไง
เหรอคะ จริงป่ะ ผมก็เดาเอา ใครไปเล่นหวยวันคริสต์มาส
แล้วมันก็ออกทุกปีสองห้าเอาไปดูอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยหน่อยนะครับ
โฆษกกองสลากครับโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าทุกปีครับช่วงเนี่ย
การซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลจะคึกคักมาก วันที่หนึ่งกับวันที่สิบ
ธันวาคมนะครับเพราะว่าประชาชนก็หวังว่าจะได้โชครับปีใหม่
นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ของทุกปีจะมียอดจองซื้อสลากเต็มเก้าสิบล้านใบเลย
คือขายเกลี้ยงเลยนะครับ ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่ากองสลากล้ม
เลิกแผนการทำสลากรวมชุดเพื่อแก้ปัญหาหวยราคาแพงและที่
ไปรวมชุดกันขายเนี่ยตกลงยืนยันว่ายังไม่ได้ล้มเลิก
นะครับที่ล่าช้าก็เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องพิจารณาให้รอบครอบ
จากเรื่องนี้เกี่ยวพันกับหลายคนทั้งคนซื้อคนขาย
รายได้ของรัฐบาล กลุ่ม เอ็น จี โอ นะสำนักสลากก็ต้องพิจารณาอย่าง
รอบครอบ แล้วก็ต้องทำให้เกิดประโยชน์ที่สุด กับทุกฝ่ายถ้าจะ
มีสลากชุดหรือว่าผลิตภัณฑ์แบบใหม่ออกมา มีรายงานว่าการซื้อ
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ที่คึกคัก
มากดันราคาให้ปรับเพิ่มขึ้นทั้งแบบใบเดียวหรือว่าแบบเป็น
ชุดอย่างใบเดียวเนี่ย ร้อยบาทเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยร้อยบาทแล้วนะจาก
ปกติ แปดสิบ บาทนะครับแบบรวมชุดราคาก็ไป หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อใบตาม
เลขเด็ดเลขดังนะแต่ว่ากองสลากเขาฝากเตือนนะครับว่าขาย
สลากเกินราคาใบละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผิดนะครับมีโทษปรับไม่เกิน
หมื่นบาทจำคุกหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ ค่ะ แต่เชื่อเหอะ
ก็ซื้อใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ต้องการเลขเด็ดในช่วงปีใหม่แบบ
นี้ใช่ไหมเดือนสุดท้ายธันวาคมอย่างนี้ใช่ไหม